ผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราบอกได้เลยค่ะว่าสวย

ไม่ว่าฟังสาราไหนต้องเมาทุกสาราเลยค่ะ
ขอเสียงต้อนรับคุณดอกแคร์ท็อปไลน์
สวัสดีค่ะ

สาราคนเมา ร้องให้ฟังหน่อยสิคะขอบคุณค่ะ
ใจคนเราวันที่เขาเคียทิ้ง
ใครจะยิ้มได้โปรดบอกฉันที
มีแค่ใจที่รักเขามาหลายปี
เจ็บอีหลีมีแต่กินน้ำตา

ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่า

ร้องเพลงไปมาทั่วเลยไปมาหลายเวทีมาก

ไม่ค่อยมีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์

แต่ว่าถ้าใกล้ๆก็คือเป็นร้านอยู่แถวๆบ้าน

ส่วนใหญ่เหรอคะหนูซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ค่ะ
ล่าสุดนี้ซื้อเครื่องซักผ้ามาให้ลำบากลำบากเป็นฝาบน

เล่นนะอยากให้สนุกและมีรอยยิ้ม
เอาล่ะวันนี้คิดว่าจะคว้าเงินสามหมื่นไปได้ไหมคะ

ถ้ามันเหลือขอแจมด้วยนะคะ
ถามคุณดอกแคร์เลยค่ะของที่ไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกคึกคักอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

พี่มาพี่ตีมา

ถือว่าเราเป็นพวกเดียวกันวินมอเตอร์ไซค์กับร้าน ใช่
พูดให้ดีนะพูดให้ดีนะ

มันจะอะไรที่นี่คือบ้านเราบ้าป่ะเนี่ย

วินอยู่ปากซอยนู่นไป

ทำไม เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันเราคบกันมานาน

นี่คนทำประโยชน์ให้กับประเทศอีกหนึ่งคน

นี่ไง แม่กูได้ใช้อะเครื่องนั้นน่ะแม่กูได้ใช้ นี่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

เอาเงินวิ่งไปดาว ไม่ไม่น่า พูด ที่พูด มานี่คือมุก ครับ บ้าเงินชาวบ้านเขาเอาไปซื้อให้ โรงพยาบาลหมดแล้ว เงินชาว บ้าน แต่ไม่ต้องไปอิจฉาหรอกออกมายังไม่ได้ป้ายขาวเลยโดนชนท้ายไปแล้ว
อ้าว แต่กูก็ซ่อมแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย

อนี่พี่รงมาวันนี้จริงๆแล้วดีเลยเพราะว่าเป็นที่คนที่เรียกว่ามีประสบการณ์เยอะ

ไม่ว่าจะประสบการณ์การทำงาน การค้าขาย
หรือว่าดูแลชีวิตตัวเองที่แบบว่าดูแลร่างกายให้สมบูรณ์แบบนี้

นั่นน่ะเหรอโอ้โหโอ้โหนั่นมีตั้งสามโลกเลยนะ
เบาหวานความดันจะเป็นโรคหัวใจอีกแล้วมั้งเนี่ย
แข็งแรงขนาดเลือดยังแข็งเลยต้องกินยาสลายริ่มเลือด
นี่แต่พี่ลงนี่เขาดูแลร่างกายอย่างดี
นอกจากขับวินมอเตอร์ไซค์ก็ออกกำลังกายตอนเย็นวิ่ง ด้วย อ๋ อ
และอีกอย่างหนึ่ง นะเห็นบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยอากาศจะร้อนใช่ไหมให้ร่างกายแข็งแรง

ถ้านั่งเครื่องบินก็ประมาณชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง

แต่ว่ามันมันเมืองมันแข็งไปอะเพราะว่ามันสร้างมาขึ้นมาใหม่
ไปยืนตรงนั้นแล้วแล้วมันมีสิงโตนะแล้วมันมีน้ำพุนะ

นะแล้วถ่ายรูปออกมาโอ้โหหญิงชอบ เหรอ

เสียเงินเป็นหมื่นๆเพื่อไปเอาภาพนี้

เจดีย์กลางน้ำ เทพทันใจ แล้วก็

ตอนนี้เวียดนามเนี่ยเศรษฐกิจเขากำลังก้าวกระโดด
อีกประมาณ ยี่สิบ ปีเขาจะแซงสิงคโปร์

หลังจากนี้ไปเพราะเวียดนามเขาเริ่มขยับขึ้น
ขยับขึ้น คนเข้าไปเที่ยวประเทศเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ เยอะพี่นุ้ย อะไร เออพี่เบิร์ด เนี่ยนะทำอะไรอีกอะ
กับเขาบ้างนี่เขาจะไปต่างประเทศกันแล้ว
นี่ก็คุยอยู่ คุยกับแฟน คุยกับใคร เฮ้ย โอ้โหหน้างี้
มีแฟนแล้วเว้ย เออ คุยทาง inbox inbox ตัว แฟนเป็นคนไทยเราเนี่ยแหละ แฟนเป็นใคร บ้าไม่ใช่ มีแฟนเป็นญี่ปุ่น

อุ้ยสวยนี่หว่าพี่ไป เจอไปเจอ นะ

ไม่รู้เรื่องแล้วจะแล้วจะมีได้ยังไง

ติ๊กเกอร์แค่ติ๊กเกอร์อย่างเดียวไม่ได้เราต้อง มีคนสอน ใช่

เพราะเขาไม่ใช่คนญี่ปุ่นหรอกแต่ว่ามีเพื่อนมีคนสนิท
รู้จักกันอะเงี้ยเมียเก่าแหละ เมียเก่าพี่แหละ แล้วโอ้
เป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่น เดี๋ยวให้เขาสอนฟรี

เออคุณได้ ภาษาญี่ปุ่นคุณไปคุยกับแฟนคุณนะจูนติด พี่เรา
สุดยอด เลย เอ้ย เอ อ อ่า

ประกาศเรียก ให้เขาเรียกชื่อก่อน
เล่นนี่รู้มากตลอดเลยนะ

เรา อะเขาเชิญครูภาษาญี่ปุ่นจ้า โอ้เชิญเชิญ

เอ๊ จ้า เอ๊ ขึ้น

ภาษาญี่ปุ่นนะ มาจะมาสอนภาษาญี่ปุ่น
นี้วันนี้เนี่ยอยากจะให้มาสอน

น่าเรียนภาษาคนก่อนนะ อุ้ยญี่ปุ่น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

พูด ปากกระเป๋าของ
อะไรนะอะไรนะ ไปกับป้ากาว

อาจารย์เนี่ยทองดูอาจารย์เนี่ย อ๋อแล้วอาจารย์สอนญี่ปุ่นมา ยายมาขายแล้วยาย มีปลา อะไรบ้างจ๊ะ ปลาอะไรมันจัดเลยเป็นกิกระบวย อ๋อ ปลากระเบนแก้มบ๊วย ปลากระเบนแก้มบ๊วย เกือบใช่แต่ไม่ใช่ ปลาจระเม็ดหนึ่งแก้มบ๊วย อะไรแก้มบ๊วยวะ อ๋อ
จริงแล้วไปญี่ปุ่นน่ะมันต้องกินซูชิ ซูชิ
และอยากจะรู้ว่าวัตถุดิบสำหรับทำซูชิแบบไหนราคา

และนี่ก็คือคำถามของคุณดอกแคร์เกี่ยวกับวัตถุดิบทำซูชิ
แต่จะมีอะไรบ้างนั้นช่วงหน้ามาดูกัน
น